เกิดเหตุสลดครับรายเดอร์แทงกับรายเดอร์คือร่วมอาชีพเดียวกันนะฮะ

เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยทุกคนก็เสียใจเป็นอย่างมาก

เนี่ยคุณผู้ชมคือมันเป็นวินาทีชีวิตเลยนะคะ
จากภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าชายคนก่อเหตุเนี่ยสวมเสื้อรายเดอร์นะคะ
เปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วหยิบอะไรสักอย่าง

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของคนตายก็ขี่มาจอดเทียบ
แล้วอยู่อยู่อะค่ะจังหวะเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเขาวิ่งเข้าไปเนี่ย
แล้วเหมือนเงื้ออะไรสักอย่างเสียบเข้าไปเห็นไหมคะ
จนรถล้มคนตายก็วิ่งหนีค่ะ

เกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อวานนี้เองนะครับ
จุดนี้คือเป็นป้ายรถเมย์แห่งหนึ่ง

เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะฮะ
ตำรวจโรงพักโชคชัยไปตรวจสอบพบว่า
คนที่นอนหงายแล้วก็เลือดออกเต็มตัวเนี่ยนะครับ

ถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวา
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจ

ก็คือเสื้อส้มคนนี้ฮะนี่นะครับ
ที่ก่อเหตุแทงรายเดอร์ร่วมอาชีพ
อายุมากกว่าจนถึงแก่ความตาย
นั่งอยู่พร้อมกับมีดปลายแหลม
ความยาวประมาณสักครึ่งไม้บรรทัศน์ครับ

ก็คือหลักฐานชิ้นนี้คุณผู้ชมครับ

ก็คือเป็นเพื่อนร่วมกวนร่วมอาชีพเหมือนกันนี่แหละฮะ

คนก่อเหตุกับคนตายเหมือนมีปัญหากันครับ

เพื่อรอรับออเดอร์รอรับงาน

ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุโทรมาบอกว่า
เฮ้ยนี่ทะเลาะกับคนนี้ว่ะ

ตัวเขาเองในฐานะเพื่อนก็เลยบอกว่า

ผู้ก่อเหตุก็เลยมาหาเขาที่ป้ายรถเมย์ตรงนี้

ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี

เขาเลยจอดรถแล้วลงมาคุยลงมาเคลียร์

ก็ไม่แน่ใจว่าทะเลาะเรื่องอะไรกันมาก่อนนะ

ด่ากันเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้น

ทำท่าชักมือไม่รู้ว่าชักอะไรออกมา
ตอนแรกคิดว่าสงสัยคงจะอยากต่อยคืน

หลังเกิดเรื่องคนเสื้อส้มที่ก่อเหตุนะครับ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจฮะ

แล้วทีนี้คนเสียเขาก็วนรถกลับมาจอด

แต่พอเขาล้มลงรถเขาก็ทิ้ง
เขาก็วิ่งมานี่เขาบอกว่าเขาถูกแทง

ใครแกก็มองไปเห็นเพื่อนถือมีดอยู่

ผมก็เลยห้ามเขาออกไม่ให้เขาไปทำร้ายอะไรประมาณนี้

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบแย่งงานวิ่ง ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่มีน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเอง
คงเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับการแย่งงานวิ่งงานแต่อย่างใดนะครับ

นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ

แล้วเป็นคนปั๊มหัวใจช่วยผู้ตาย

คุณพี่ท่านนี้ครับเล่าให้ฟังว่า

แต่ไม่ถึงขั้นสนิทนะ รู้จัก

แล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยมีคนถูกแทง
พอเห็นปั๊บโอ้โหล้มลงเลือดกอง

มุมของคนก่อเหตุตอนที่พี่เขาเห็น
พยายามใช้ผ้าปิดแผลเอาไว้ด้วยเพื่อช่วยห้ามเลือดนะครับ

ช่วยเหลืออยู่ก่อนแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
แต่สงสัยว่าคนตายคงจะเสียเลือดมาก
ก็เลยยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะครับ

ข้อมูลเพิ่มเติมจาก คุณกมลคนนี้ครับ
เธอบอกว่าเท่าที่รู้จักนะผู้ตายลุงสุวิทย์เขาเนี่ยไม่ได้ดื่มเหล้า
แล้วเวลาทำงานก็ไม่เคยดื่มนะ
ตั้งใจทำงานปมเหตุ

ไม่มั่นใจว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ อืม
ไม่รู้ว่าเขาแทงกันมาจากตรงไหน

ตอนนั้นยังหายใจอยู่ แกเฮือกแล้วค่ะ ก็ดูดูจาก

ไม่มีดื่มนะไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้าลงบอกว่านั่งดื่มทะเลาะกันไม่มีนะคะ
ไม่มีไม่มีตรงนั้นไม่มีเลย

ไม่เห็นเกมมานั่งไม่เห็นเกมมานั่งแบบ
รวมกันแต่เขานั่งคุยกันตรงนี้เพื่อครอบครัวแก

ทางคดีนะครับตำรวจสนโชคชัยบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าคุมตัวคนก่อเหตุคือนายคณิน
สอบปากคำเจ้าตัวก็สารภาพนะครับ

แล้วนายคณินอ้างว่าที่เขาก่อเหตุแทงผู้ตายเนี่ย
เมื่อหนึ่งเดือนก่อนผู้ตายขี่รถปาดหน้า

จนกระทั่งมาเจอกันล่าสุดเมื่อคืนนี้แล้วก็เลยทะเลาะกัน

ผู้ตายเขายังมีแรงวิ่งไปบอกให้เพื่อนว่า
โทรหากู้ภัยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนแทง
พอมาถึงอ้าวสิ้นใจตายซะแล้ว
ร่างของนายสุวิทย์ครับส่งพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดชนะสูตรร่างกาย
ก่อนติดต่อญาติรับศพบำเพ็ญกุศลต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ